ข่าวนี้ขอขอเวลาให้มานั่งดู ให้มาตั้งใจดูนิด ใช่
ใช่ จับตายไหมอะเมื่อวานเนี้ยตามข่าวนะพี่เบิร์ตเอ้ย ใช่ก็คิดว่าจับตายจนมา นะครับข่าวนี้ ตั้งแต่บ่ายๆใช่ไหม
ตอนประมาณสักทุ่มกว่าว่าอ้าว ครับ

เปิดปฏิบัติการปิดล้อมป่ายิงปะทะนักโทษแป้ง

เพราะว่านับตั้งแต่วันที่เสียแป้ง
หนีออกมาจากโรงพยาบาล
ตุลาเที่ยงคืนหกนาที
แล้วหลังจากนั้นมันเป็นซีรีส์เลยคุณผู้ชม
ทยอยจับลูกสมุนลูกน้องของเสียแป้งมา
คนโดนจับทีละคนมามอบตัวทีละคน
ใช่ค่ะทีนี้คุณผู้ชมไอ้ที่เราเห็นข่าวเนี่ยเอ่อ
บังเขียวกับปายที่ล่าสุดสักเมื่อวันซืนนี้ค่ะ
ว่าอะไรนะมีดบาดแล้วพาไปหาหมอที่โรงพยาบาล
นี่แหละก็เลยนำไปสู่การจับกลุ่มแล้วก็รู้ว่าอ๋อ
เสียแป้งพิกัดเสียแป้งอยู่ตรงไหนนะ
พิกัดเสียแป้งอยู่ที่เทือกเขาบรรทัศน
แล้วจุดตรงนั้นมันเป็นหมู่บ้านกลางหุบเขา
เป็นรอยต่อสามจังหวัดเลยพัทธลุงสตูนตรัง
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมพอเจ้าหน้าที่รู้พิกัดแล้วว่าเสียแป้งอยู่ตรงนี้นะนะ
ตำรวจภาคแปดภาคเก้าเนี่ยเอากำลังมาปิดล้อมพื้นที่
แล้วก็พื้นที่ตรงนี้ที่บังเขียวเขาบอกว่าอะไรนะ
เป็นคนเอาเสบียงไปให้เสียแป้ง ปรากฏว่าสุนัขที่อยู่กับเสียแป้งอะเห่า
เสียแป้งก็ไหวตัวทันแล้วก็มีการยิงต่อสู้กับตำรวจแล้วก็หนีเข้าป่าอีก
ตำรวจก็เลยบอกว่าพวกของเสียแป้งเนี่ยน่าจะมีไม่ต่ำกว่าสองคน
ทีนี้พอการปะทะสงบลงตำรวจเข้าไปตรวจสอบเนี่ยเจอเป็นกองเลือดกองใหญ่กองหนึ่ง
เครื่องกระสุนเพียบเพียบขนาดไหนหกร้อยนัดนะคะแล้วก็ยังไม่รู้ว่า
จริงแล้วกลุ่มเสียแป้งมีกี่คนกันแน่
เหตุการณ์ปะทะกันเมื่อวานนี้ไม่ได้มีเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บนะคะ
แต่ว่าตอนแรกมันมีรายงานออกมาไงว่าเสียแป้งโดนจับตายแล้ว
ไซต์หรือว่าเป็นช่องต่างก็นำเสนอไปตอนแรก
แต่ทีนี้ยังไม่ได้มีการยืนยันจากเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นว่าเจอศพเสียแป้ง
ดังนั้นถ้าเกิดไม่เจอศพเท่ากับยังไม่จับตาย
มันมีแต่เรื่องการปะทะกันการยิงกันเท่านั้น
คุณผู้ชมเมื่อวานนี้นะเจ้าหน้าที่เขาส่งเฮลิคอปเตอร์
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่มีสุนัขดมกลิ่นสองตัวเนี่ยบินมาเลยช่วงบ่ายเนี่ย
แล้วก็ส่งกำลังชุดตำรวจชุดฮานุมานเข้าไปสนับสนุนไปเคลียร์พื้นที่
เจ้าหน้าที่เขาก็ตั้งเป็นศูนย์ปฏิบัติการพิเศษเลยค่ะตามคดีนี้
อยู่ตรงจุดนี้เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาบรรทัศน์
มีจุดรับวิทยุสื่อสารเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
แล้วก็มีพลตำรวจโทธนาชูวงรักษาราชการแทนรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ท่านเดินทางมาเป็นผู้บัญชาสถานการณ์เป็นผู้บัญชาการสถานการณ์นะคะ
แล้วก็อย่างที่บอกว่าเมื่อวานก็มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อด้วย
เรื่องของการยืนยันว่ายังไม่ได้มีการจับตาย
จุดตรงนี้เนี่ยนะหมู่บ้านกลางหุบเขาเนี่ย
เอาจริงมันเป็นเส้นทางที่เข้าไปได้ลำบาก
เพราะอะไรล่ะถ้าเกิดเข้าไปโอเคเข้าได้สี่ทาง
ไอ้สามทางต้องเดินทางเป็นวันมีอยู่ทางเดียวที่เข้าไปได้
หมู่บ้านตรงนั้นมันก็ไม่มีไฟฟ้า
อยู่กันประมาณสามร้อยครัวเรือนไม่ได้มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต
ทีนี้คุณผู้ชมการปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะ
เขาก็มีการส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดแดนไทยห้าสี่

บางชุดเนี่ยเขาต้องเอาเป็นมอเตอร์ไซค์วิบาก
เดินทางขึ้นบนภูเขามันยากลำบากมากค่ะทุลักทุเลสุด
ชาวบ้านที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นไปบนภูเขา
ก็เอาเสบียงเอาอาหารไปให้ตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในป่า
เทือกเขาบรรทัศน์แล้วจุดนี้ค่ะมีหมู่บ้านห่างเชิงเขาหกกิโลเมตร
ถ้าเกิดว่าเดินทางด้วยรถมอเตอร์ไซค์อย่างที่บอกค่ะรถมอเตอร์ไซค์วิบากเนี่ยนะ
ใช้เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงอันนี้เป็นทางเดียวที่ไปได้
ส่วนอีกสามเส้นทางที่เหลือใช้เวลาเดินทางเป็นวันเหมือนกันนะคะ
ก่อนจะนำไปสู่การยิงปะทะกับนักโทษแป้งเนี่ย
คุณผู้ชมฮะ ก็ต้องบอกว่าสองคนที่มีส่วนอย่างยิ่งในการพาเจ้าหน้าที่ขึ้นไป
อืม ครับ ก็คือบังเขียวกับปาย อย่างปายเนี่ยปายหรือว่าชื่อจริงคือพานุวัฒน์คำนนท์ครับ
โดนตำรวจจับได้เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเจ็ดพฤศจิกายนที่โรงพยาบาลพัทลุง ครับ
ส่วนบางเขียวบางเขียวเนี่ยเป็นคนพาปายไปหาหมอที่โรงพยาบาล
เพราะว่าปายเนี่ยโดนมีดฟันมีดฟันเข้าที่นิ้วมือด้านซ้ายระหว่างตัดฟืนหุงข้าวให้เสียแป้ง
พอตำรวจสอบสวนบังเขียวครับบังเขียวหรือ ในเขียวเนี่ยนะ
บังเขียวยอมรับว่าเป็นคนหาเสบียงให้กับเสียแป้ง แล้วช่วงที่โดนตำรวจจับบังเขียว
ลงมาจากเขาบรรทัศน์เพื่อหาเสบียงให้เสียแป้งแล้วก็นัดเจอกับเสียแป้งช่วงสายเมื่อวานนี้
เจ้าหน้าที่ก็เลยใช้บังเขียวนั่นแหละเป็นตัวล่อ แล้วก็ให้นำทางเจ้าหน้าที่บุกเข้าไป
ไปยังจุดที่เสียแป้งในกบดานอยู่บนเทือกเขาบรรทัศน์ แล้วบางเขียวก็พาไปถูกจุดด้วยนะ
จนเกิดการยิงปะทะกันเกิดขึ้นครับ คุณผู้ชมระหว่างที่พวกเราเล่าข่าวเนี้ย ไม่ อืม
ยังไม่มีนะยังไม่มีภาพตอนยิงปะทะกันนะ เออมีแต่ภาพตอนที่เขียวเนี่ย ครับ
พาเจ้าหน้าที่ไป แล้ว รองผู้บัญชาการภาคเก้าครับ
พลตำรวจตรีปิยวัฒน์เฉลิมศรีให้สัมภาษณ์ว่าเมื่อวานนี้มีตำรวจ ชุดปฏิบัติการเนี่ย
ไปเจอตัวคนในรถไปเจอตัวคนอยู่ในรถคิดว่าน่าจะเป็นเสียแป้งแหละ อืม
และมีเสียงสุนัขเห่าคาดว่าเสียแป้งมีสุนัขอยู่ข้างกายด้วย
แล้วไหวตัวทันหมาเห่าปุ๊บไหวตัวทันเลยเสี่ยแป้งก็เลยเปิดฉากยิงต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ก่อน
หลังจากเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยซึ่งตอนนี้จากการติดตาม การข่าวเชื่อว่า

แต่สามารถจะหนีไปได้นะเสียแป้งเนี่ยแล้วอยู่ห่างจากภาคพื้นดินไปบนภูเขาประมาณสิบกิโลเมตร
มีการยิงตอบโต้กันระยะเวลาหนึ่ง และยังตรวจพบอีกว่ามีที่พักชั่วคราว
แล้วก็มีเครื่องกำเนิดไฟฟ้าด้วยคาดว่าเสียแป้งเตรียมการหลบหนีไว้เป็นอย่างดี
กะว่า ถ้าไปเผชิญหน้ากับเจ้าหน้าที่ตำรวจปุ๊บ จะรู้ทางหนีที่ไล่เลย
เบื้องต้นสามารถจะยึดอาวุธปืนยาวสงครามไว้ได้หนึ่งกระบอกครับเป็นปืน เอ็ม โฟร์
ซึ่งอยู่ในการนำไปตรวจสอบในเชิงลึกนะ อีกทั้งชุดปฏิบัติการยังอยู่บนภูเขา
แล้วก็ปิดล้อมไล่ติดตามกันอยู่ แต่ว่าพื้น อุปสรรคตอนนี้คือพื้นที่มันกว้าง ครับ
เส้นทางเนี่ยลำบากพอสมควรเลยครับไปฟังผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าครับ

จังหวะที่ชุดปฏิบัติการเข้าไป

ส่วนหนึ่งเราได้ที่
แต่ตัวเขาก็เรากำลังควานหาอยู่เอาอย่างเดียว

ในเบื้องต้นเป้าหมายอยู่อยู่หนึ่งคนตามตามที่เราทราบคือตัวนายแป้ง
ถ้าฟังจากรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเก้า
ท่านยืนยันว่ายังไม่ได้วิสามันนักโทษแป้งนะคุณผู้ชม
แต่มีการยิงปะทะกัน โดยไม่มีตำรวจได้รับอันตรายหรือว่าบาดเจ็บใดๆ

อันนี้ท่านท่านรองเนี่ยท่านยืนยันว่าไม่ใช่เลือดเจ้าหน้าที่
คาดว่าจะเป็นเลือดของฝ่ายนักโทษแป้ง
จากรายงานคาดว่านักโทษแป้งน่าจะยังหลบหนีอยู่เพียงคนเดียว
เพราะคนอื่นที่เป็นลูกน้องเป็นสมุนเนี่ย
ถูกจับกุมหมดแล้วครับทั้งปายแล้วก็บางเขียวด้วยครับ